มันเกิดอะไรขึ้นกับพักเพื่อไทยในการเลือกตั้งครั้งนี้นะฮะ
สุดท้ายมาเป็นอันดับสอง

วันที่สัมมนาพักครั้งที่ผ่านมายังไม่ได้คุยกัน
แต่จะต้องมีอีกวันหนึ่งในการที่สรุปบทเรียนวิจารณ์วิจารณ์ตนเอง
ต้องยอมรับคะแนน แล้วก็ต้องหาเป็นเขตเป็นเขตเลยนะครับคือภาพกว้างกับภาพภาพเฉพาะ
ตามที่เราเคยได้เนี่ยเราก็เป็นพรรคอันดับหนึ่งได้

แต่ว่าผมยังยืนยันว่าถ้าสอสอเขตเราได้มาตามครบตามเดิมเนี่ย

เพราะฉะนั้นเราต้องวิเคราะห์แต่ละเขตเลือกตั้ง

หนึ่งอายุมากไปไหม เป็นนานไหม ใช่ไหม
สองพิจารณาคนหนุ่มโดยไม่มีประวัติ
อะไรต่างๆมันต้องต้องแพ้อะไรบ้าง
ต้องวิเคราะห์ต้องวิจารณ์ ต้องยอมรับ
ผมว่าพรรคเพื่อไทยจะกลับมายิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่ง
เพราะว่ามันมีสิ่งอะไรที่อยู่ในใจชาวบ้านอยู่
บ้านเขาก็ยังห่วงหาอาธรณ์อยู่นะครับ
ผลงานของเรายังมีความเชื่อมั่น
แต่ว่าสอสอบางท่านที่พลาดไปเนี่ยก็แน่นอนที่สุดว่ามันมีข้อบกพร่อง
แล้วคู่ต่อสู้เนี่ยเขาแข็งเพราะอะไร นะครับเราไม่ได้แพ้ก้าวไกล
ในเขตเลือกตั้งเลยนะ แต่เราแพ้พรรค ที่ พรรคอื่นไม่เอ่ยชื่อเขาอะ มา
ได้ยังไง เอาอย่างกรุงเทพนี่ยังไม่แพ้ก้าวไกลอีกเหรอ อันนี้เรา
เชียงใหม่ยอมรับแต่ว่าในอีสานแทนที่เราจะได้ครบมันขาดไปเพราะอะไร
ต้องไปดูเป็นจุดเป็นจุด อันไหนที่เป็นซึนามิของก้าวไกลอันนี้ฐานไม่อยู่ฐานไม่อยู่ใครก็ฐานไม่อยู่
คือหมายความว่ามายังไงไม่รู้มายังไงไม่รู้ก็เคารพ แต่แต่ที่อื่นที่แพ้พรรคอื่น คือพรรคอื่นที่ไม่ใช่ก้าวไกล
ต้องไปดูว่าเพราะอะไร โดยเฉพาะคุณพรรคพรรคไม่ได้เอ่ยชื่อนะ

มาอยู่บัญชีรายชื่อนานแล้วนะผมเนี่ย มานานแล้ว และการการการรีแบรนด์การปรับ พรรคใหม่เนี่ยของเพื่อไทยเนี่ย ในในรุ่นรุ่นแบบคุณอดิศรอย่างเงี้ยเราจำเป็นจะต้อง จะต้องมาดูตัวเอง

หนึ่งก็ไม่ควรจะไปสมัครเป็นสสเขต
เป็นบัญชีรายชื่อได้ เป็นบัญชีบัญชีรายชื่อได้
คือการที่แพ้เขาเนี่ยในเขตเลือกตั้งแน่นอนได้คะแนนน้อยกว่าเขา

บางอย่าง เงินกกตต้องทำงานเข้มงวดกว่านี้ไหม
ในการที่การเลือกตั้งให้เป็นไปตามกฎหมาย
วันเลือกตั้งล่วงหน้าเนี่ยผมก็ยังตั้งข้อสังเกตว่า
แม่ใหญ่จันทาบ้านผมเนี่ยแกมีธุระอะไร
ในวันเลือกตั้งถึงจะไปเลือกตั้งล่วงหน้า
แกไปเลือกตั้งล่วงหน้าเออก็เป็นสิทธิ์ของแกครับแกอาจจะมีธุระของแกหรือเปล่า
มันมีความจำเป็นเร่งด่วนอะไร
ยกตัวอย่างยกตัวอย่างนะผมนี่อยากให้มีการเลือกตั้งวันเดียว

ไม่เอาเพราะว่าแม่ใหญ่จันทราผมยกตัวอย่าง
แกไม่มีธุระอะไรมันไปไปโดยโดยเหตุที่ว่าทำผิดกฎหมายเลือกตั้ง

มองว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเพื่อไทยในในในฐานะของนักวิชาการที่มองเรื่องการเมือง
ที่อาจคิดว่าความมั่นใจ ที่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยลืมเขาเรียกอะไร คิดว่าตัวไม่ได้ดูตัวเอง
คิดว่าตัวเองเนี่ยเมื่อเปรียบเทียบคู่แข่งเนี่ยลืมว่าอาจจะสำรวจความความผิดพลาดหรือการ
คือการพัฒนาเนี่ยบางทีการพัฒนาตัวเองเนี่ยมันต้องดูคู่แข่งด้วย
แต่ด้วยคุณภาพที่หรือเขาเรียกว่า legacy หรือ ที่ที่สร้างผลงานทิ้งไว้เยอะ
จนก็รู้สึกว่ามันเป็นการดื่มด่ำความสำเร็จมายาวนานเนี่ย
บางทีการปรับตัวองค์กรพรรคที่มีองค์กรขนาดใหญ่
บางทีมันจะทำอะไรเคลื่อนไปอย่างรวดเร็วเนี่ยปรับได้ยาก
เพราะว่าสิ่งหนึ่งจุดแข็งที่ว่าเขาเลื้อเวทีแล้วเคยเป็นจุดแข็ง
คือการใช้โลกโซเชียลอย่างเป็นระบบ
คือการใช้ช่องทางสื่อสารที่เข้าถึงประชาชนเนี่ย
เราสังเกตสิครับว่าเพื่อไทยเนี่ยโอเคถามว่ามีไหม
แต่เมื่อเปรียบเทียบกับคู่แข่งอย่างพรรคก้าวไกลเนี่ย
ใช้ช่องทางสื่อสารอย่างโลกโซเชียลทุกระบบ
นะครับแล้วต่อเนื่องผมยกตัวอย่างง่ายๆ อย่างว่า
ระหว่างผู้สมัครของ พรรคเพื่อไทยกับพรรคก้าวไกล
โทษนะครับของท่านอดิศรเนี่ย นะครับ
ไปชื่นชมกิจกรรมท่านไปลงหาเสียงเนี่ย
แต่จะไม่มีหลายคนในพรรคเพื่อไทยเป็นอย่างนั้น
ในทางตรงข้ามผู้สมัครพรรคก้าวไกลจะมีปฏิสัมพันธ์
กับคนโลกโซเชียลเยอะ เข้าไปคุยด้วยขอบคุณครับ เข้าไปคุยด้วย

นี่คือความความแตกต่างนะส่วนหนึ่งนะครับ
สอง ผมคิดว่าเรื่องเรื่องนโยบายหรือความชัดเจนทางการเมือง
เอาล่ะผมไม่พูดแล้วเรื่องความชัดเจนไม่ชัดเจน
พรรคเก้าพรรคเพื่อไทยไปมองเรื่องเรื่องปากท้อง

มันต้องการปฏิรูปสังคมปฏิรูปทางการเมือง
เอาล่ะเราอาจจะพูดต่อไปต้องปฏิรูปของระบบการเลือกตั้งด้วยซ้ำไป
ใช่ไหมการเลือกตั้งที่มันต้องโปร่งใสสามารถตรวจสอบได้อะไรต่างเนี่ย
พรรคก้าวไกลมีความหลากหลายในเรื่องการ ท้าทายนโยบายของคนที่จะไปโหวต
หรือเฮ้ยมันมีทางเลือกเยอะ อาจจะไม่ได้เห็นด้วยแบบร้อยเปอร์เซ็นต์.
แต่ทางเลือกมันเยอะกว่านะครับแต่ว่าเพื่อไทยนโยบายดีไหมดีมีประโยชน์
แล้วตั้งแต่แรกไอ้ดิจิตอลวอลเล็ตเนี่ยโอ้สองสัปดาห์แรกสังเกตไหม
แรงมากมีแต่คนมาวิภาควิจารณ์เพราะ กังวลว่าถ้าทำได้จริงเนี่ย
แน่นอนครับเพื่อไทยก็คงได้เครดิตใช่ไหมครับ
แต่ภาคการเมืองอื่นก็ยังไม่มีนโยบายที่จะไปแข่งชูในเชิงสร้างสรรค์
ตรงนี้เพื่อไทยอาจจะต้องมองเรื่องมิติทางด้านอื่นๆด้วย นะครับ
ด้านอื่นในเรื่องของประเด็นปัญหาทางสังคมปัญหาด้านการเมืองที่จะต้องติดตามมาในอนาคต
และประการต่อมา คุณสมบัติผมว่าเป็นช่วงการเปลี่ยนผ่านอย่างที่คุณอดิศรเนี่ย ครับ
บ้านใหญ่หลายๆตระกูลนักการเมืองอาวุโสเนี่ยบางทีไปไปอยู่ในปาร์ตี้ลิสต์ช่วงเปลี่ยนเปลี่ยนผ่าน
ว่าจะให้คนรุ่นใหม่หรือใครเข้ามาเป็นสสเขตแทนเนี่ยต้องใช้เวลาในการสร้างความอะไรคุ้นเคย
หรือบางคนเนี่ยเมื่อบางบางคนนะภาพบางคนอาจจะแพ้ตั้งแต่ยังไม่ได้แข่งอย่างเช่น มีคดีความไปโพสต์ในข้อความไม่เหมาะสมบนโลกโซเชียลมีคดีอะไรต่างๆเนี่ย
ซึ่งผมไม่ระบุจังหวัดไหนหรอกนะครับแต่ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยมันนำไปสู่การตั้งคำถามไปยังพรรคเพื่อไทยว่าเอ้า
กรรมการพิจารณาบุคคลเหล่านี้หลุดมาได้ยังไงใช่ไหมฮะแต่เอาล่ะเรื่องมันแก้ไขอะไรอดีตไม่ได้แต่สังคมมันคงจะตั้งบททดสอบและคำถามไปยังพรรคเพื่อไทยว่าเออ มันมีหลายๆคำถามที่ประดังประเดไปยังพรรคเพื่อไทยที่จะต้องปรับตัวอย่างหนักเหมือนกัน
คือคนอาจจะไม่ได้ติดใจเรื่องฝีไม้ฝีมือในการแก้ปัญหาเศรษฐกิจปากท้องของเพื่อไทย แต่ในสภาวะที่ผ่านมา แปดเก้า ปีคนอาจต้องการเรื่องของการปฏิรูปในเชิงโครงสร้าง ครับ
เขาไปหาเสียงเขามีเขามีตรงเนี้ย

มันมีกรณีหนึ่งอยู่ที่จังหวัดสกลนคร

พรรคประชาธิปัตย์ครับ เป็นอุทาหรณ์สอนใจว่าอะไรเกิดขึ้นที่สกลนคร อันนี้ต้องให้กกตไปดู อืม
มหานิยมแพ้ ผมไม่ได้ว่าประชาธิปัตย์ไม่ดี แต่เพื่อไทยแพ้ประชาธิปัตย์ในเขตนี้
ทั้งที่ทั้งอีสานนี่เขาได้อยู่สองคน
คือเพื่อไทยเองก็คงต้องไปถอดบทเรียนของของแต่ละเขตที่คุณอดิศรบอก
คือมันต้องละเอียดละเอียดละเอียดละเอียดละออ
ในการต้องกล้าวิจารณ์วิจารณ์ตนเอง
การนำเป็นเอกภาพหรือไม่

คุณอดิศร มันมันมีอีกคำถามหนึ่งที่คนก็อาจจะยังคาใจอยู่ นะมันมี
ตั้งแต่สมัยไทยรักไทยมาพลังประชาชนมาเพื่อไทย

ก้าวข้ามคุณทักษิณหรือยัง
มันกล้ามเข้าตั้งนานแล้วแต่ว่า
ไม่ก้าวข้ามความเคารพ

มันเป็นสิ่งที่พวกเรารักท่าน

ยืนยันว่าคนไม่ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรคน

ท่านทักษิณเองท่านก็อยู่ของท่านไป
ผมก็อยู่กับท่านเห็นว่าเออสามสิบบาทรักษาทุกโรคได้

ไม่ใช่ไม่เคยไปติดต่อที่ไหนเลย

โอ้โหขอจินตนาการเถอะครับ
อย่าไปฝันจนแบบเลอะเทอะไปอะ

ไม่ใช่ว่าอะไรอะไรจะมาลงที่นี่ไม่ได้
แพ้เป็นพระชนะเป็นเจ้าอาวาสครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับ
ชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับ แล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ